คุณผู้ชมครับมาดูคลิปที่กำลังมีการพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลครับ
เกิดขึ้นที่ท่ากาศยานที่จังหวัดเชียงใหม่
มีผู้โดยสารคนหนึ่งเขาถูกเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบสัมภาระ
ครั้งที่สามก็ไม่ผ่านเพราะมีโลหะอยู่ในกระเป๋าสัมภาระ
ถูกตรวจสามครั้งโอ้โหอารมณ์มันยับยั้งไม่อยู่
พูดจาตะโกนลั่นเลยแต่เป็นถึงตำรวจยศพันเอกนะฮะ

คุณตรวจเลย

เอ็กซเรย์เลยชั่วไหมคุณดูเลย ไม่รู้ ไม่รู้ เอาตรงๆเอา
สิ่งนี้ผิดกฎหมายไหมสิ่งนี้ถูกกฎหมายไหม ถูกกฎหมายไหมคุณกลัว

เชิญเลย คุณไม่ตรวจเลย

ไม่เอา

ต้องไปรายงานพบตรแล้ว

จริงพบตรต้องตรวจสอบคุณซะแล้วล่ะ

เขาต้องทราบว่าต้องตรวจสอบอย่างนี้

เพื่อไม่ให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย

โลหะต้องเอาออกไปกองไว้ในถาดอะ ใช่ใช่ ผู้ชายนี่หัวเข็มขัดยังต้องถอดออกมา ใช่ นาฬิกงนาฬิกาแหวนถอดหมด เพราะเหรียญมันก็ดังหมดอะนะ นะฮะคลิปนี้เพจดัง ใช่
เดี๋ยวจัดให้ทราเวลได้เผยแพร่เอาไว้ครับระหว่างที่ผู้ชายคนนี้เป็นถึงพันตำรวจเอกกำ
ยืนโต้เถียงเสียงดังกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสนามบินนะฮะหลังจาก
ถูกตรวจค้นกระเป๋าหลายครั้งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อากาศยานเชียงใหม่
ตอนหนึ่งทุ่มผู้โดยสารคนนี้ยศพันธ์ตำรวจเอกเดินทางเข้ามา
ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่กำลังจะเดินทางต่อไปนะฮะ
แล้วก็มีการนำสัมภาระเข้าเครื่องเอ็กซาเรย์ตามปกติ
อันนี้ผู้โดยสารขาออกจากเชียงใหม่นะฮะก่อนขึ้นเครื่อง
จากนั้นเดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะแน่นอนก็ดังตีตีตีตีอ่า
มันตรวจจับได้ค่ะนะฮะเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยให้เขาถอดเข็มขัด
เพราะมันดังจากเข็มขัดหัวเข็มขัดผ่านไปรอบที่สอง
ถ้าระบบมันเตือนมันเสียงดังก็ต้องตรวจสอบซ้ำอยู่แบบนั้นจนกว่าจะผ่านจนกว่าสัญญามันจะไม่ดังนะฮะถ้าเกิดมีความผิดปกติวัตถุต้องสงสัยมันก็ตรวจสอบอธิบายกันไปนานพอสมควรสุดท้ายเมื่ออารมณ์ของเขาลงแล้วนะเขาก็เดินขึ้นเครื่องไปตามปกติค่ะเพราะให้ตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรก็ไปได้ก็แค่นั้นเองนะฮะขณะที่ทางด้านของพ
เหตุการณ์ที่มันปรากฏในคลิปมันเป็นมาอย่างไรนะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมก็จะดูไปพฤติกรรมต่างๆด้วยเพื่อให้สามารถตอบคำถามกับสังคมได้ว่าทำไมตำรวจนายนั้นถึงไม่ยอมปฏิบัติตามหลักที่ท่าอากาศยานกำหนดเอาไว้
ถึงระเบิดอารมณ์อะไรได้ขนาดนั้นนะ